ใช่ฮะ จริงๆบ้านเราคือประเทศไทยเนี่ย
ได้รับอิทธิพลหรือว่าปีกของมันเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว ใช่ฮะ
แล้วก็มันก็ส่งผลกระทบแบบหลายพื้นที่
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่ภาคใต้นี่ย้ำเตือนกันอีกทีนึงเนี่ยนะคะ
ทะเลทั้งสองฝั่งเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ช่วงนี้เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งด้วย
ภาคใต้ตอนนี้มันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม
ทั้งอ่าวไทยทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้เลยนะฮะ

รวมถึงภาคใต้มีฝนตกแบบทั่วถึงเลยนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมไปดูภาพฝนตกเมื่อคืนนี้กัน
คืนนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูทางบุรีรำก่อนคุณผู้ชม

เดี๋ยวดูคนที่เขาถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ ครับ
ผู้ชายถือเลนส์เนี่ยโพสต์บรรยากาศตอนที่อิทธิพลของโนอึลเนี่ยออกฤทธิ์
ดูสิฝนตกกระหน่ำพื้นที่ภาคอีสาน

นี่เป็นบรรยากาศเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ
ที่บุรีรำเนี่ยคือเขาถ่ายจากที่หน้าบ้าน

แล้วรถที่ขับผ่านไปผ่านมาท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมา
ฟ้าที่นี่นี่ก็ไม่ได้โปร่งเลยนะคะ ครับ

นอกจากนี้อีกคลิปค่ะ

ใช่อยู่ที่สุรินเป็นที่อำเภอสำรงทาบ

ต้นไม้เนี่ยปลิวไปตามแรงลมแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบเนี้ย ครับ
แต่ถ้าดูอีกคลิปหนึ่งที่อุบลราชธานีนะคุณ
เดี๋ยวจะเห็นนะฮะว่าลมแรงมากเลยนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในอำเภอเดชอุดมออกมาถ่ายคลิปไว้
คุณฟังเสียงหน่อยไหม

นี่แหละครับฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ ลมแรง ฝนตกหนักฟ้าแลบฟ้าร้องอืม
นี่นะฮะที่อุบลราชธานีที่อำเภอเดชอุดม
ในช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็เขาบอกว่าทางจังหวัดอุบลราชธานี
ต้องเตรียมรับมืออย่างหนักพอสมควรนะครับ
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอีสานตอนล่าง
อุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกด
ก็ต้องรับมือกับฝนที่ตกหนักจากกำแพงพายุ

ลมแรงแล้วก็ยังตกต่อเนื่อง
เพราะอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึนนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเจ้าศูนย์กลางของพายุโซนร้อนโนอึน
จังหวัดโดยรอบก็จะโดนฝนนะฮะตกต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ
ดังนั้นวันนี้ทั้งวันเฝ้าระวังเลยฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งที่เดชอุดมที่เอาให้ดูเนี่ย
เป็นถนนไปวัดแสงเกษมเห็นไหมฝนก็ยังตกหนัก
คือตกต่อเนื่องมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ
รวมถึงที่สภาพถนนบริเวณหน้าไปรษณีย์อำเภอเดชอุดม
ฝนตกน้ำมันก็ท่วมค่ะท่วมประมาณไม้บรรทัศน์หนึ่งอะ
คุณผู้ชม เออหรือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบรถจักรยานยนต์เนี่ย ฟุตหนึ่งนะฮะ
ก็ครึ่งคันมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะคะแล้วก็มีรายงานต้นไม้ล้ม
เพราะว่าแรงของลมมีไฟดับหลายหมู่บ้านเลย
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
คือช่วงนี้เราจะเห็นสภาพ เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้น
จริงก็มีภาพมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
หลายพื้นที่มาจนถึงเช้าวันนี้เลยนะคะ
ร้อยเอ็ดขอนแก่นโดนหมดเหมือนกันฮะ
เช้านี้ผู้ว่าของขอนแก่นก็มีประกาศให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เฝ้าระวังแล้วก็เร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
คุณผู้ชมฮะเราพาไปดูภาคใต้กันบ้าง
อย่างที่บอกนะฮะอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
แล้วก็มาโดนเจ้าพายุนี้เป็นอิทธิพลซ้ำซ้อนอีกนะครับ
ดังนั้นภาคใต้ทั้งสองฝั่งต้องเฝ้าระวัง
รวมถึงคลื่นลมแรงด้วยนะฮะนี่ที่จังหวัดพังงานะครับ
ซึ่งมีทั้งลมมีทั้งฝน
ส่งผลกระทบกับพระพิสุสงฆ์ที่ออกเดินบินทบาทในช่วงเช้า
ลมแรงแค่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
สังเกตจีวรของพระปลิวเลยละฮะ
ลมแรงจนทำให้พระสงฆ์ท่านเดินลำบากเลยนะครับ
ไหนเรามีภาพไหมฮะภาพพระสงฆ์นะฮะ
โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสารภัยจังหวัดพังงานะครับ
ภาพมาแล้วนะฮะนี่ ลมพัดนะฮะ ค่ะ
พระสงฆ์ท่านต้องบินทบาทกลางร่มนะครับ
สำนักงานป้องกันบรรเทาสารภัยจังหวัดพังงานะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมรับมือกับพายุโนอึน
แล้วก็รับมือกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่มีกำลังแรงขึ้นจากผลของพายุโนอึนด้วย
โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่เสี่ยงเกิดอันตราย
ได้ติดป้ายประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวเข้า
โดยเฉพาะชายหาดที่มีคลื่นสูงพัดลมแรง
ก็ต้องติดป้ายแล้วก็ปักทงสีแดงเอาไว้ด้วยนะครับ

ทางภาครัฐได้แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์
หากมีสิ่งผิดปกติมีน้ำสีขุ่นแดง
ให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับเพื่อประเมินสถานการณ์
แล้วก็ช่วยเหลือเตรียมอพยพคนในพื้นที่
ไปยังจุดที่ปลอดภัยของแต่ละหมู่บ้าน
ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ
ก็คือผู้ว่าจำเรินทิพยพงธาดา
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมจัดชุดเวรยาม
สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
คุณผู้ชมดูที่พังงาแล้วดูที่สตูนกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้คลื่นลมในทะเลสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

เจ้าหน้าที่เขาต้องปักทงแดงแบบนี้ค่ะ
คือห้ามเลยนะถ้านักท่องเที่ยวไปเที่ยว
แล้วเห็นทงแดงห้ามลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็กลางทะเลก็ยังมีเรือประมงของชาวบ้านเนี่ย

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาก็งดเดินเรือนะคะ
โดยเฉพาะเรือเล็กงดออกจากฝั่ง

ตอนนี้เขาก็แบ่งมอบภารกิจต่าง
เพื่อเตรียมรับมือเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับก็เตือนกันนะฮะว่า
คลื่นในทะเลทั้งสองฝั่งนะอ่าวไทยและอันดามัน

สูงมากนะฮะดังนั้นต้องเฝ้าระวังนะครับ
เราตีกลับไปที่ภาคอีสานกันอีกสักหน่อยนะฮะ

โอ้โหฝนตกแรงมากนะฮะ

ใช่ฮะได้ยินเสียงคนในคลิปนะฮะ
ที่เขาถ่ายไว้บอกตกแรงมากตกหนักมากนะฮะ
ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าตลอดเวลา
ฝนตกต่อเนื่องจนถึงตอนเช้านี้เลยนะครับ
ทำให้น้ำท่วมขังถนนหลายสาย

ยาวมาถึงเกือบสี่แยกไฟแดง
ระยะทางประมาณกว่าสองกิโลเมตรนะครับ
ระดับน้ำที่ท่วมสูงอยู่ในระดับ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ฟุตถึงฟุตกว่าเกือบสองฟุตแล้วนะฮะ
เอ่อล้นท่วมฟุตปาดทางเข้าในบ้านเรือน

ทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถขายของกันได้แล้วฮะ

ผู้ปกครองต้องเดินทางมาส่งบุตรหลานที่โรงเรียน
แล้วก็ผู้ปกครองเองก็ต้องเดินทางต่อไปทำงานนะฮะ
ก็ทำให้การจราจรนั้นติดขัดรถทุกชนิด
สัญจรด้วยความยากลำบากนะครับ
รถเล็กดับอยู่กลางทางหลายต่อหลายคัน
รถจักรยานยนต์นะก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ขอนแก่นเนี่ยผู้ว่าบอกว่าจับตามองเลยนะครับ
ฝนตกตั้งแต่ตีสี่แต่ว่าบ่ายวันนี้จะตกหนักเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ของจังหวัดทุกนายทุกหน่วยงาน
ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
แล้วก็เตือนให้ประชาชนระมัดระวังกันด้วยนะฮะ

ที่บึงการผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเสียงตามสายแล้ว
ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้
โดยเฉพาะในพื้นที่ติดภูเขาทั้งภูสิงภูลังกาแล้วก็ภูวัวนะครับ
อกจากนี้ยังได้แจ้งเตือนให้ชาวประมงพื้นบ้าน
ที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะฮะให้เฝ้าระวังกันด้วย
เพราะหากมีฝนตกหรือว่าคลื่นลมแรง
ควรจะงดออกหาเรือในแม่น้ำโขง
เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะ
นี่เราก็เตือนกันในทุกภาคเลย
คุณผู้ชมรายงานกันเข้ามาหน่อยนะ
สภาพอากาศบ้านท่านเป็นยังไงบ้างด้วยความเป็นห่วงนะครับ
นี่รายงานกันเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะบางคนบอกว่าอยู่ที่มหาชัย

รวมถึงที่ประจวบก็ลมแรง
ส่วนที่บ้านนานครนายกก็ตกไม่แรง
แต่ว่าตกมาตั้งแต่เช้าแล้วด้วยนะคะครับ